ช่วงนี้วงการเพลงเงียบเหงากันไปนานกว่าสองเดือนนะคะ

คือก่อนหน้านี้เนี่ยมีเพลงฮิตว่าเพลงชื่อเพลงเขาหลอกนะฮะ
ชื่อเพลงหลอกโอ้โหยอดวิวไปแปดสิบเอ็ดล้านวิวแล้วนะคะ
นี่แหละค่ะอาจจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันนิดนึงแล้วกันนะจ๊ะ

จะปล่อยเพลงใหม่นะครับปล่อยซิงเกิลใหม่

ได้ดารานักแสดงนะครับผมคิตตี้ชิชาหรือแนนโนของเรานั่นเอง
เนื้อหาของเพลงจะเป็นประมาณไหนยังไงนะครับผม
ผมฝากแฟนๆไทยรัฐติดตามด้วย
ส่วนทางด้านนักร้องหนุ่มเสียงดีสแตมอภิวัฒน์ค่ะ

แล้วก็ไปถูกสัมภาษณ์สดในรายการทีวีชื่อดังของญี่ปุ่นด้วยนะคะซึ่ง

สงสัยต้องมีแฟนญี่ปุ่นแล้วแหละนะสำเนียงมาขนาดนี้เนาะ คือหน้าก็ได้ด้วยไงเป็นแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นน่ารักเนาะ น่ารักอะเออนะคะ